ถึงแม้ว่านายธวัชชัยจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่เราก็ต้องมาดูในเรื่องของคดีความ
ในส่วนของการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบนะคะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราพบว่ามีบางคดีที่ถูกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ไปแล้วค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปตรวจสอบกับคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะ
ถึงคดีความทั้งหมดที่นายธวัชชัยถูกกล่าวหาและอยู่ในการไต่สวนของทางปปช.
พบว่ามีอยู่ ห้า คดีด้วยกัน ในจำนวนนี้ชี้มูลไปแล้ว สาม คดีค่ะ
คือคดีการออกโฉนดห้าแปลงในตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ตให้กับนายบุญเก้งศรีแสนสุชาติ
ซึ่งปปชชี้มูลทั้งทางอาญาและทางวินัย รวมถึงต้นสังกัดได้ไล่ออก
และปปชได้ส่งให้อัยการสูงสุดดำเนินการฟ้องร้องต่อศาล
ต่อมานายธวัชชัยได้รับการประกันตัวและหนีหมายศาล
คดีที่สอง ปปชชี้มูลความผิดนายธวัชชัย กรณีออกโฉนดที่ดินจำนวน สิบ แปลง ให้กับบริษัท แท็ก พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ในตำบลกระทู้ จังหวัดภูเก็ต
โดยปปชส่งให้อัยการสูงสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในการถือครองที่ดินจำนวนกว่า เก้า ไร่
คดีที่สาม ชี้มูลความผิดทางวินัย และส่งเรื่องให้ต้นสังกัดดำเนินการกับนายธวัชชัย ในการออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินหนึ่งแปลง ที่ออกให้กับนางสาวจินตนาบุรินโกฏจำนวนกว่าสองไร่ ในตำบลกำมะลาจังหวัดภูเก็ต
คดีที่สี่ กรณีการออกโฉนดที่ดินจำนวน สาม แปลง ในพื้นที่รวมกว่า หกสิบหก ไร่ ในตำบลกะรนจังหวัดภูเก็ต โดยได้สรุปสำนวนเสนออนุกรรมการพิจารณาไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา แต่โฉนดที่ดินแปลงนี้กรมที่ดินได้ดำเนินการเพิกถอนแล้ว
คดีที่ ห้า การออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินหรือนสสามกโดยมิชอบด้วยการแก้ไขพื้นที่มากกว่าจำนวนจริงที่ถือครองอยู่จำนวนหนึ่งแปลงที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
โดยคดีนี้นะคะปปชได้รับเรื่องร้องเรียนทั้งหมดหกแปลง
ขณะที่ ห้า แปลงที่เหลือ คณะอนุกรรมการพบว่าการออกนสสามกยังไม่แล้วเสร็จ เพราะอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการเท่านั้น
ซึ่งปปชเตรียมที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนายธวัชชัย แต่นายธวัชชัยมาเสียชีวิตลงก่อนค่ะ
ที่ดินแปลงดังกล่าวไปแล้วนะคะ

พฤติการความผิดของนายธวัชชัยในบางสำนวน
พบว่านายธวัชชัยออกเอกสารอันเป็นเท็จ
โดยลงลายมือชื่อรับรองการออกเอกสารสิทธิ์ทั้ง

ขณะเดียวกันคณะอนุกรรมการ

เพื่อรายงานต่อที่ประชุมกรรมการปปช.
เพื่อระงับการไต่สวนหลังจากที่นายธวัชชัยเสียชีวิตค่ะ